ผมทั้งสี่คนทั้งสี่ทั้งห้าคนขึ้นไปยกสายไฟ

ส่วนผมใช้ผ้าสองคนกับพี่ไอซ์
สองคนที่ยก แล้วจากนั้นไฟช็อตมาจากที่ใครตรงไหนก็ไม่รู้
จากนั้นก็พวกผมก็รั่วกันเลย
แต่พอเกิดเหตุแล้วเขาไม่เคยติดต่อหาเรา
มีแต่เราติดต่อหาเขาจ้ะแล้วเบื้องต้นเขาให้ตอนแรกที่แม่เขามารับศพ
เขาให้สองหมื่นแล้วคราวนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันเนอะเขาว่าอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็ไม่ไป แล้วเราไม่พอเราโทรไปขอเขาอีก
เขาก็โอนมาให้อีกแค่หมื่นเดียวจ้ะแล้วเขาแล้วเขาก็เลยบอกว่า
เดี๋ยววันที่เผาน้องเขาจะไปแต่เขาก็ไม่ไปเขาให้เลขาไป
แต่เลขาไปเขาก็จะไม่พูดอะไรกับเราเลยเขาจะกลับอย่างเดียว
แต่เราก็เลยบอกว่าไม่ยอมนะน้องเสียชีวิตน่ะเราก็อยากได้ค่าสินไหม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้เป็นข่าวที่ครอบครัวผู้เสียหายนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ
ก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่มีเหตุการณ์ไฟช็อตจนทำให้มีหนึ่งคนเสียชีวิต
แล้วก็อีกสามคนบาดเจ็บนะคะในขณะที่กรณีที่มาร้องมูลนิธิปวีนาเนี่ยนะคะ
คือครอบครัวนี้ก็มีหลานคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ย
เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันด้วยนะคะอีกหนึ่งคนก็ยังบาดเจ็บอยู่
ทีนี้ประเด็นของการมาร้องเรียนเนี่ยก็คือเรื่องของ ไม่สามารถจะติดต่อนายจ้างได้นะคะมี
มีความทุลักทุเลในการติดต่อตกลงที่เคยตกลงกันไว้เอายังไง
จะยังไงต่อที่บอกว่าจะได้อย่างนั้นได้อย่างนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ
ก็เลยมาร้องที่มูลนิธิปวีนาสายแรกที่เราจะคุยกัน
เราจะคุยกับคุณลุงของน้องอายุยี่สิบปีซึ่งถูกไฟช็อตแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
งานที่เขาทำเนี่ยก็คือเขาเป็นเขาเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานนะคะ
ให้กับบริษัทที่รับซื้อซากเครื่องบินแล้วก็ลื้อซากถอดอะไหล่ขายนะคะ
เราจะคุยในสายกันกับคุณลุงเพราะคุณลุงเนี่ย
เลี้ยงน้องกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะคุณลุงสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราต่อคุณลุงใหม่นะคะในในส่วนของงานที่เขาไปทำเนี่ยนะคะ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือไปไปกันหมดนะคะ
แล้วก็มีน้องซึ่งเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างเนี่ย
ไปกันหลายคนนะคะแล้วก็รวมถึงนายจ้างแล้วก็เลขาก็นั่งรถไปด้วย
ใช้รถขนาดใหญ่นะคะเพราะว่าหลังจากที่รับซื้อซากเครื่องบินเสร็จแล้ว
เขามีที่เก็บสองที่ที่หนึ่งคือที่นครสวรรค์นะคะ
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ชนบุรีเหตุที่เกิดเนี่ย
เกิดในพื้นที่อำเภอพยุหาคีรีจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งคดีเนี่ยก็อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพักนะคะ
ก็คือสพพยุหาคีรีด้วยนะคะ
ทางรายการได้ติดต่อขอสัมภาษณ์กับทางภูมิกับของทางโรงพักนะคะ
แต่ว่าภูมิกับบอกว่าณระหว่างนี้นะคะยังยังเป็นคนกลาง
เพื่อประสานทั้งผู้เสียหายกับนายจ้างเพื่อให้ตกลงกันนะคะ
แต่ว่าณตอนที่เราจัดรายการสดอยู่ตอนนี้เนี่ย
ทางสพไม่ไม่ว่างที่จะให้สัมภาษณ์เรานะคะ
เราคุยกับคุณลุงนะคะซึ่งก็เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กนะคะ

คือถ้าตามที่ตามที่เราได้ข้อมูลกันมาเนี่ย
คือทางคุณลุงนะคะคือก็คือครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตเนี่ย
ติดต่อนายจ้างครั้งสุดท้ายได้ประมาณกลางเดือน

จนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันหลังวันที่สิบสองจนถึงตอนนี้

แล้วเขาฝากใครติดต่อมาหรือฝากข้อความมาหรือใครเป็นคนแทนติดต่อมาไหมคะลุงค่ะ
ไม่มีเลยครับผมไม่มีใครติดต่อมาเลยครับ

เป็นผู้ชายแล้วก็ถ้าตามข่าววันที่เกิดเหตุเลขาไปด้วยเลขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม

แล้วเลขาก็ไม่ได้ติดต่อมาหรือว่าคุณลุงทางทางเราเนี่ยได้ติดต่อเขาไปไหมคะ
ทางเรามีวันวันที่ตอนเย็นวันวันเสาร์
ไม่ใช่วันก่อนหน้านี้ที่ว่า

ว่าจะเข้าไปไปไก่เกลี่ยครับที่วันนั้นเขาโทรมาแล้วเขาไม่สะดวกมาครับ
ตั้งแต่วันนั้นที่ว่าจะไปคุยกันที่โรงพักพยุหาคีรี
เขาก็ไม่ได้มาเลยครับผมหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยฮะ
นั่นคือวันที่สิบสองป่ะคะลุง

ประมาณกลางเดือนเนอะก่อนหน้านี้นิดหน่อยเนอะค่ะ

คุณลุงค่ะเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณลุงเล่าให้ให้เราฟังก่อน
เพราะว่าเนื้อข่าวกับเรื่องของหลานคุณลุงเนี่ยออกมายังค่อนข้างน้อยอยู่เนาะนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจอมขวัญจะถามเดี๋ยวให้คุณลุงเล่าให้ฟังก่อนนะคะ
ตามข่าวเนี่ยบอกว่าน้องอะน้องเป็นลูกจ้างนะคะ
อยู่กับบริษัทที่รับซื้อซากเครื่องบิน
บริษัทเขาก็จะ เอาซากเครื่องบินแล้วก็มาถอดเอาอะไรไปขาย ใช่ครับ

ทีนี้หลานคุณลุงเนี่ยทำงานกับที่นี่มานานยังคะ
เขาก่อนหน้านี้น้องเขาเคยเข้าไปทำงานแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ค่ะ
แล้วก็รอบรอบหลังเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ย
น้องเขาไปประมาณปลายเดือนมกราคมปีนี้นะฮะ

ซึ่งมีคนที่บ้านเขาเคยทำอยู่ที่นั่นอยู่
แล้วก็มาติดต่อน้องไปด้วย
น้องเขาก็เลยเข้าไปทำงาน
แล้วที่ไปทำเนี่ยก็คือไปทำหน้าที่เดิมใช่ไหมคะ

คุณลุงเวลาน้องเวลาหลานคุณลุงไปเนี่ย
ล้านคุณลุงต้องทำอะไรในบริษัทนี้บ้างคะ
ก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับหน้าที่การงานเนี่ย

รู้แต่ว่าเขาเขาไปทำเป็นลูกจ้างรายวันนะครับ

ถ้าอยู่ในสายงานก็เขาบอกว่าได้สาม
แต่ถ้ามีออกไปข้างนอกเขาก็บอกว่าได้ห้าร้อยอะครับ
เวลาไปเนี่ยไปครั้งหนึ่งน่ะนานไหมคะคุณลุง
ไปครั้งหนึ่งหมายถึง
อย่างสมมุติวันนี้ออกจากบ้านไปนะนายจ้างเรียกไป
ไปครั้งหนึ่งเนี่ยนานไหมกว่าจะกลับมาบ้าน

อยู่อยู่ที่นู่นเลยฮะก็เขาจะมีอยู่ที่ดอนเมืองอะครับ
มีที่พักที่นั่นให้แล้วก็มี

แล้วก็มีบางพระชนบุรีด้วยครับ

ใช่ครับแล้วแต่นายจ้างจะสั่งไปฮะ
ค่ะคุณลุงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเท่าที่คุณลุงทราบ
เพราะว่าก็คงได้สอบถามจากหลานอีกคนนึงนะคะ
ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยที่อายุสิบหก ครับ
ทีนี้เขาเล่าให้เราฟังว่าวันที่เกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
วันที่เกิดเหตุนะครับก็ได้ยินมาว่านะฮะ
น้องเขาพูดให้ฟังว่าคนที่ทำงานด้วยกันนะครับ ค่ะ
เมื่อเย็นวันศุกร์ที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ
เจ้านายเขาเนี่ยได้สั่งให้น้องเขาเนี่ยพร้อมกับเพื่อนร่วมงานอีกแปดคน
นำซากเครื่องบินเนี่ยจากอำเภอบางพระจังหวัดชนบุรีนะครับ
เพื่อนำไปส่งให้ลูกค้าที่อำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์ นะครับ ค่ะ
ก็มีนายจ้างร่วมเดินทางไปด้วยนะครับ
ร่วมเดินทางไปด้วยพร้อมกับเลขาเขานะครับ
ผู้หญิงอีกคนนึงรวมทั้งหมดก็สิบคน นะครับ
แล้วทีนี้พอถึงเช้าวันที่สองพฤษภาคมไปถึงที่เกิดเหตุนะครับ
ที่ที่รถจะเลี้ยวเข้าไปจอดครับสถานที่จอดเครื่องบินที่จะเอาเครื่องบินลง
ได้ยินมาว่าตามที่เขาเล่ามานะฮะว่ารถสองคันเข้าไปได้แล้ว
แล้วก็เหลืออีกคันนึงนะครับที่ยังเครื่องบินมันสูงนะครับอยู่บนรถ
ทีนี้มันติดสายไฟนะครับสายไฟที่ลายทางนะครับ
แล้วนายจ้างก็ได้ยินเขาน้องเขาเล่าให้ฟังว่านายจ้างก็ได้ใช้ให้
น้องทั้งทั้งห้าคนเนี่ยขึ้นไปยกยกสายไฟนะครับ
เพื่อให้ รถคันนี้ เคลื่อนตัวเข้าไปได้นะครับ นะครับ
แต่ว่ามีน้องอีกคนนึงที่เขาขึ้นไปเขาลงมานะครับก็เลยเหลือกันอยู่สี่คน
เหลือสี่คนทีนี้ก็สี่คนนี้ก็เข้าไปยกนะครับยกสายไฟ แล้วก็เกิดไฟช็อตนะครับ
ทุกคนโดนช็อตใช่ไหมคะคุณลุง โดนทั้งสี่เลยครับ
แล้วคือแรงแรงสะบัดเนี่ยมันมันทำให้ตกลงมาทุกคนเลยหรือเปล่าคะ
ลงมาครับผมมีมีอยู่คนหนึ่งค้างอยู่บน

ซึ่งน้องคนนั้นตอนนี้น่าจะยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครสวรรค์นะครับ
อืมค่ะทีนี้หลานหลานของคุณลุงเนี่ยคือเดี๋ยวเราจะได้คุยกับน้องอีกคนนึงที่อายุสิบหกนะคะ

เขาอยู่ตำแหน่งที่หรือว่าเขาเขาจับจับสายไฟเหมือนกับ มากกว่าคนอื่นหรือยังไง

ทำไมคนอื่นบาดเจ็บแล้วหลานเราเนี่ยถึงถึงขนาดเสียชีวิตคะ
เห็นเขาเล่ามาว่าน้องเนี่ยเขาเป็นคนสุดท้ายครับ
คนสุดท้ายผมไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ส่วนหน้าตรงจุดไหนหรือว่าส่วนท้ายตรงไหน
แต่ว่ากระแสไฟเนี่ยมันแล่นมาถึงน้อง
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตกลงมากันตกสามคนแล้วก็ค้างอยู่บนซากเครื่องบินคนหนึ่งนะครับ
คุณลุงค่ะที่โรงพยาบาลเนี่ยอันนี้ขออนุญาตทางครอบครัวถามละเอียดนะคะ
แต่สบายใจตอบแค่ไหนไม่เป็นไรนะคะลุงค่ะ
แต่ทีนี้พอเราไปที่โรงน้องเนี่ยตอนแรกยังไม่ได้หยุดหายใจใช่ไหมคุณลุง

อันนี้เราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
แต่ว่าก็คือว่าได้ยินเขาเล่ามาให้ฟังว่ามีเพื่อนเขานำขึ้นรถไป
นำนำน้องขึ้นรถเพื่อที่จะพาน้องไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับ
ครับกับน้องอีกคนนึงขึ้นไปด้วยกันนะครับ ค่ะ ที่ที่ที่น้องเขาเล่าให้ฟังนะฮะผมก็ตาม
ตามที่เขาเล่าให้ฟังเพราะเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันนะครับ
แล้วก็พอไปถึงโรงพยาบาลก็น้องก็ไปเข้าที่ห้องฉุกเฉินนะครับ
แล้วน้องก็ไปเสียที่นั่นนะครับ โรงพยาบาลพยุหะคีรีครับ
โทษนะคะคุณลุงไม่ไม่ทันได้ข้ามคืนหรือยังไม่ทันได้รักษาเลยเหรอคะ
ก็เห็นเขาเล่ามานะฮะว่าน้องเข้าไปที่ห้องฉุกเฉินนะครับ
ไม่ข้ามคืนหรอกครับก็เข้าไปในวันที่สองนะฮะ
คุณลุงมีเอกสารจากโรงพยาบาลว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยคืออะไรไหมคะ
อุบัติเหตุไฟฟ้าช็อตครับ
ไม่ได้บอกว่าอาการเกิดที่ไหนอะไรยังไงจนทำให้เสียชีวิตใช่ไหมคะว่า
ไม่มีระบุนะฮะไม่มีระบุตรงนั้นนะครับ

ทีนี้มาถึงในเรื่องของการจัดการบ้างพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคนที่บาดเจ็บทั้งสี่คนเนี่ยก็คือเข้าโรงพยาบาลหมด
แต่ว่าก็โชคร้ายหน่อยที่มีเสียชีวิตหนึ่งคนแล้วเป็นหลานคุณลุงเนี่ยนะคะ
ทีนี้การติดต่อกับนายจ้างเนี่ยเป็นยังไงคะ
วันนั้นเขาก็มีติดต่อมานะครับเขาก็โทรโทรเข้ามานะครับซึ่งซึ่งทางผมเองเนี่ยก็ได้คุยกับเขา
เขาก็บอกว่าคุณพ่อไม่ต้องห่วงนะทางเราเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันเราจะดูแลกันอะไรอย่างนี้
เขาก็พูดดีครับด้วยเราเอาก็ความที่เราซื่อเนาะก็เชื่อเขาทุกสิ่งอย่างเขาก็ดำเนินการหมดเลยเขาบอกนะครับ
ทางแม่น้องไปไปถึงโรงพยาบาลนะครับศพก็ไปอยู่ที่วัดแล้วอะครับ
แล้วทางนายจ้าง ค่ะคุณลุงทางนายจ้างเขาได้ให้ให้ความช่วยเหลือยังไงมาบ้างคะ ของน้องอะครับ
เรื่องต้นวันที่รับศพน้องมาครับเขาให้เงินใส่ซองมาสองหมื่นครับ
เขาบอกไหมว่านี่เป็นค่าอะไรยังไงคะ
ก็เขาก็ให้มาแล้วเขาก็บอกว่าช่วยเหลือครับตัวนั้นนะครับ
แต่เขาไม่ได้ชี้แจงว่าเป็นค่าอะไรยังไงครับ เขาเขาเขาใส่ซองมา แล้วก็หลังจากนั้นที่ ที่จัดงานน้องแล้ว อ่า ค่ะ จ้า
ประมาณวันที่สี่ทาง
ป้าเขาก็โทรไปโทรไปที่เลขาเขานะครับ ค่ะ ที่เลขาเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณห้าหมื่นกว่า
บาทแล้วเพราะว่าเราก็มีค่าใช้จ่ายพวกค่าน้ำค่าไฟ

อย่าง แขกที่มาอย่างนี้เราก็ต้องมีข้าวมีอะไรเลี้ยงเขาใช่ไหมครับ
มีค่าสาราค่าอะไรอย่างนี้ครับผมค่าจัดงานนะครับ
เราก็ชี้แจงไปตามความเป็นจริงแล้วเขาก็โอนมาให้อีกหมื่นหนึ่งเมื่อวันที่สี่ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีไม่มีอีกเลยอะครับ ตอนตอนที่ตอนที่โทรไปเนี่ยนะคะ
ที่บอกเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเราคุยกับเลขาใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่
คือเท่ากับว่าทางทางบ้านคุณลุงเนี่ยเวลาติดต่อไปจะติดต่อไม่ถึงตัวเจ้าของบริษัทเหรอคะ
บางครั้งก็มีคุยกับเขาอะครับเป็นบางครั้งแต่บางทีก็เป็นป้าเขาคุย
ซึ่งซึ่งผมก็ไม่ได้คุย ซึ่งเป็นเป็นเขาติดต่อมาหรือเราติดต่อไปคะ
เวลาได้คุยกับเจ้าของ ทางเรานี่แหละฮะโทรไปเพราะว่าคือเอกสารเนี่ยคือตอนแรกอะ
เรายังไม่ได้ใบมรณบัตรน้องถูกไหมฮะ ใบมรณบัตรน้องเนี่ยเรายังไม่ได้ ค่ะ
ทางเราก็เลยติดต่อไปว่าเอกสารนี้ทำยังไงดีน้องเจนอะไรอย่างเงี้ยเออน้องอะไรไม่รู้
จำไม่ได้อืมนะครับแล้วทีนี้เขาก็อ่า
บอกว่ามันติดวันหยุดอะไรอย่างนี้แหละครับเขาก็ชี้แจงมา ค่ะไม่คือที่จะถามคุณลุงคืออย่างนี้
เวลาที่เราติดต่อไปเนี่ยคือทางคุณลุงคุณป้าเนี่ยนะคะมีเบอร์เจ้าของบริษัทใช่ไหม
หรือมีแค่เบอร์เลขาคะเบอร์เบอร์น่าจะเป็นเบอร์เลขาครับผมอ่า
เพราะฉะนั้นเวลาได้คุยกับเขาเนี่ยก็ไม่ได้ต่อตรงคือเขาอาจจะอยู่กับเลขา
แล้วก็ส่งส่งโทรศัพท์ให้คุยอย่างเงี้เหรอวันวันที่เผาศพน้องนะครับเขาก็มาอ่า
มาแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเขาติดธุระเขารีบกลับนะครับเขารีบกลับ
ซึ่งทางคุณป้าน้องเนี่ยก็บอกว่าขอเวลาขอเวลาหน่อยขอคุยด้วยหน่อย
เรื่องเพราะว่าน้องคนของเราก็เสียไปแล้วแล้วคุณจะไม่ให้ค่าเยียวยาอะไรให้เราเลยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเขาขอคุยด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือเขาตอนแรกอ้างว่าจะกลับอย่างเดียว
แต่ทีนี้พอคุยกันเขาก็เขาก็ยอมคุยด้วยเขาก็เข้าไปคุยกันที่สาราครับ
สารวัฒน์อะเนอะ แล้วตกลงกันได้ว่ายังไงคะ ก็มี ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนเขียนเอกสารเพราะตอนแรกจะพาจะชวนเขาไปที่โรงพัก
เขาไม่ไปนะครับนะครับเป็นคนทำเอกสารขึ้นมานะครับ
ว่า เราทางเราเนี่ยเรียกค่าสินใหม่เท่านี้นะครับ
แล้วก็เอ่อเงินค่าทำศพน้องเท่านี้ค่ะคุณรับได้ไหมแต่เขาบอกว่าเขาอะ
จะรับเรื่องไว้แต่เขาไม่ได้รับปากว่าเขาจะเป็นคนอ่า
จ่ายอะไรยังไงแต่แค่คือเขารับเรื่องแล้วก็จะไปเสนอผู้ใหญ่อีกทีนึงนะฮะ ค่ะ
ครับผม ซึ่งตกลงว่าเราได้มีการตกอันนี้อันนี้ถามแบบนี้นะคะ
คือในส่วนของคดีเนี่ยถ้ามันจะมีคดีอาญาเป็นความผิดเป็นความประมาทอะไรอันนี้คือคนละเรื่อง
อันนี้ถามคุณลุงแบบตรงไปตรงมานะคะว่าในส่วนของค่าเสียหายจะเรียกว่าเงินเยียวยา
ชดเชยใดก็แล้วแต่เนี่ยส่วนของค่าเสียหายเนี่ยได้ตกลงกับเขาไหมคะว่า
เขาจะช่วยเหลือเราเท่าไหร่หรือว่าจบที่สามหมื่นคือสองหมื่นครั้งหนึ่งหนึ่งหมื่นครั้งหนึ่งแล้วก็คือจบแค่นั้นคะ
ก็ตอนนั้นที่อ่าแม่แม่ของน้องอะ อืม
ทางทางเลขาเขาถามมาว่าทางนี้จะเรียกมาเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะแม่ของน้องเขาก็บอกว่าห้าแสนบาทนะครับ
ห้าแสนบาทแล้วก็ขอค่าทำศพน้องอะค่าใช้จ่ายที่ตามความเป็นจริงอะ
อีกแปดหมื่นนะครับ ก็มีผู้ใหญ่แล้วก็ทางอบตเป็นพยานนะครับ
อยู่ในณวันนั้นนะครับ ค่ะ แล้วก็เซ็นเอกสารกันขึ้นมานะฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรับเรื่องไปเสนอผู้ใหญ่ให้
ช่วงนี้ผู้ใหญ่ติดประชุมนะครับ คือคือเงินที่ที่ทางคุณแม่เรียกไปห้าแสนแปดเนี่ย
คือมีเอกสารจริงแต่ว่ายังไม่ได้มีการเซ็นไม่ได้ตบปากรับคำปากเปล่าอะไรกัน
ก็ยังไม่ใช่ไหมคะ มีมีเซ็นเอกสารครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขายังไม่ได้รับปากนะครับ
แล้วเอกสารในในเอกสารที่เซ็นจ่าลุงค่ะเอกสารที่เซ็นเนี่ยใครเป็นคนเซ็นจ๊ะลุง
เซ็นสองฝ่ายหรือเปล่าคนที่เขียนเอกสารขึ้นมาใช่ไหมครับ คนที่ร่างเอกสารนี่คือผู้ใหญ่ใช่
แต่ว่ามีเซ็นพยานแล้วก็เซ็นชื่อแล้วก็ตัวเขาก็เซ็นทางเราก็มีเซ็นนะครับ
คนที่เซ็นของเขาเนี่ยคือเท่ากับว่าเอกสารที่เซ็นกันห้าแสนแปดเนี่ยคือเขาตกลงหรือเปล่า
ก็ที่ที่เขาบอกแหละครับเขาบอกว่าเขาจะรับเรื่องนะครับรับเรื่องไว้
ก็เลยจะถามคุณลุงว่าคือถ้าเอกสารเซ็นเนี่ยคือคือมันมันอาจจะไม่ค่อยไปด้วยกันนะคะ
ก็คือว่าเขาเซ็นเอกสารซึ่งในนั้นเขียนตัวเลขห้าแสนแปดไปแล้วใช่ไหมจ๊ะ
แล้วก็มีพยานแล้วก็มีทางฝั่งผู้เสียหายแต่ว่าคนเซ็นยังไม่ใช่เจ้าของถูกไหม
ครับผม อ่าทีนี้คนที่เซ็นอะเป็นคนรับเรื่องไปให้เป็นเลขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาบอกว่าเป็นเลขาครับ อ่าทีนี้ อ่า
ทีนี้คนที่เซ็นมีตัวเลขในเอกสารเนี่ยกับพอเซ็นเสร็จแล้วก็บอกว่าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกเจ้านายให้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับจะไปเสนอผู้ใหญ่ให้ ก็เลยไม่รู้ว่ามีผลทางกฎหมายยังไงใช่ไหมคะ
ครับผมก็คือคือทางเราก็เรื่องกฎหมายนี้เราชาวบ้านธรรมดาครับ
เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกครับเรื่องกฎหมาย คุณลุงจอมขวัญจอมขวัญก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันค่ะ
มันงงเหมือนกันค่ะกฎหมายมันยาก มันยากมันยากค่ะ ตรงฮะเรื่องกฎหมายที่ไม่รู้เลย
ทีนี้ตอนที่ตอนที่คุณลุงคุณป้านะคะแล้วก็ครอบครัวมาร้องที่มูลนิธิปวีนาเนี่ย
คือกังวลเรื่องอะไรคะคุณลุง อ๋อ ทางเราอะเบื้องต้นเนี่ยต้องขอขอบคุณท่านมากเลยครับ
ท่านปวีนาเนี่ยท่านดีมากเลยให้ความช่วยเหลือเราหลายอย่างเลยครับ
เพราะว่าคือเรามองหาใครไม่เห็นนะครับอืมเราก็เลยเอ่อ
ใจขึ้นได้นะครับก็เลยเข้าไปร้องเรียนท่านนะครับ
ขอความช่วยเหลือจากท่าน ค่ะ นะครับ แล้วก็ท่านก็ได้ประสานงานให้นะครับ
ในหลายหน่วยงานเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านท่านอธิบดี
กระทรวงแรงงานนะครับแล้วก็ทางด้าน ตำรวจแล้วก็สำนักงานพัฒนาสังคม
แล้วก็สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะครับท่านท่านช่วยประสานงานให้หมดเลยครับ
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านด้วยครับผม อ่าซึ่งที่เราไปร้องเรียนเนี่ย
คือเราร้องเรียนเรื่องของค่าเสียหายแล้วก็ติดต่อนายจ้าง ไม่ได้ใช่ไหมคะ ใช่ ครับผม
ใช่ใช่ครับผม ที่ที่คุณลุงคุณป้าแล้วก็ครอบครัวไปร้องเนี่ย
เฉพาะของน้องอายุยี่สิบปีที่เสียชีวิตหรือว่ารวมของน้องอายุสิบหกที่บาดเจ็บด้วยคะ
มีน้องไปด้วยครับผมน้องสิบหกไปด้วย
เราเราไปด้วยกันเพราะว่าเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันครับผมอ่า
คือเป็นคือสองคนนี้เนี่ยเท่ากับว่าศักดิ์เขาเนี่ยคือเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเหรอจ๊ะลุง
เป็นอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับผม อ่าแล้วดองกันไหมดองกันหรือว่าเป็นญาติพี่น้องอะไรห่าง
อ๋อบ้านเดียวกันครับผมในข่าวเขียนเหมือนเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
คือเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันใช่ไหมคะครับผมหมู่บ้านเดียวกัน
ก็คือเลยรวบไปด้วยกันทั้งทั้งคนเจ็บคนนึงแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตคนนึงเนาะไปร้องบนที่ปวีนา
ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากท่านนะครับผมให้ท่านเมตตาช่วยดูแลเราหน่อยครับ
ใช่ครับผม อ่าตำรวจบอกไหมว่าตำรวจติดต่อนายจ้างได้ยังจ๊ะ
มันก็มีตอนวันนั้นนะครับวันที่เก้าที่เขาโทรมาครับ
วันที่เก้าโทรมาเพราะว่ามีผู้เสียหายอีกลายหนึ่งนะครับ
พ่อของน้องที่เขาอยู่โรงพยาบาลเขาเข้าไปที่โรงพักนะครับ
แล้วเขาก็ได้ให้เบอร์ทางป้าของน้องที่เสียชีวิตนี้
แล้วทางร้อยเวรเขาก็โทรมาว่าให้ทางเราเข้าไปที่โรงพักครับ
คุณลุงค่ะเดี๋ยวยังไงเราขอบคุณคุณลุงก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้คุยกับน้องสิบหกอีกหนึ่งคน
อยากให้เขาเล่าให้ฟังเนาะว่าทำงานเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
เขาติดต่อพนักงานเขาเองด้วยหรือเปล่า

แล้วก็มูลนิธิปวีนารับเรื่องแล้วด้วยนะคะ
คุณลุงยังไงทางรายการขอแสงความเสียใจก่อน
แล้วก็ขอบคุณที่คุณลุงเล่าให้ฟังนะคะ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ค่ะสวัสดี ค่ะค่ะ
เราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาน้องอายุสิบหกนะคะ

แต่ว่าก็โชคดีกว่าเล็กน้อยนะคะ

แต่ว่าก็ไปร้องเรียนเรื่องนี้กับมูลนิธิเช่นเดียวกันสักครู่ค่ะ สแน็คแจ็คสองรสใหม่รสกุ้งคั่วพริกเกลือและรสแก
กะหรี่ญี่ปุ่น ลองเลย ดื่มไวตามิ้ลค์เติมโปรตีน อิ่มสบายท้อง คุณผู้ชมคะระหว่างที่เราได้คุยกับคุณลุงของน้องที่เสียชีวิตนะคะ

แต่ว่าขอให้ข้อมูลแล้วก็ประสานกับทางผู้เสียหายผ่านทางตำรวจนะคะ
แล้วก็ขอยังไม่ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนะคะ
เรากลับมาคุยกับน้องอีกหนึ่งคนนะคะ
เป็นเด็กอายุสิบหกนะคะคุณผู้ชม

ค่ะเอ๊เป็นยังไงบ้างอาการตัวเองเนี่ย

ตอนตอนนี้เจ็บตรงไหนหรือมีแผลหรือต้องรักษาตรงไหนอยู่บ้างคะตอนนี้
เป็นแค่แผลตรงเอวครับ
เอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเรื่องที่เกิดน่ะวันที่เกิดเวลาที่เกิดน่ะ

เป็นยังไงบ้างคะ ก็คือนายจ้างให้ขึ้นไปจับสายไฟครับ
เพื่อให้รถมันเข้าไปได้ครับ อ่าเราเราก็ผมอืมเชิญอ่า
เอาเลยเอาเลยเอเล่าเลยค่ะ แล้วพวกผมอะขึ้นกันไปทั้งสี่คน
อืมสี่คนกับอีกคนหนึ่งที่ลงไปครับเป็นห้าคนอืมแต่อีกคนหนึ่งลงไปแล้ว
เหลือสี่คนที่จับสายไฟครับ อ่า นายจ้างบอกให้เหมือนกับแบบยกสายไฟขึ้นใช่ไหม
มันจะได้ไม่ติดเครื่องบินใช่ไหมคะ อ่าแล้วตอนตอนก่อนที่เราจะจับอะ ครับ
มันมันเคยเดี๋ยวนะเราเราเคยขนเครื่องบินมามาที่เกิดเหตุ
ก่อนหน้านั้นไหมหรือนั่นเป็นครั้งแรกเลย เป็นครั้งแรกครับ
เป็นครั้งแรกที่ไปที่นั่นเหรอ อ่าแล้วตอนก่อนจะจับสายไฟมีใครถามไหมว่า ครับผม
อ๊ะเราต้องใส่อะไรยังไงป้องกันหรือเปล่ามันจับได้ไหม ก็มีครับพี่ครับ อ่า
ก็คุยกันอยู่ในกลุ่มว่าถ้าจับไปแล้วไฟมันจะช็อตไหม
แล้วเราไม่หันกลับมาถามนายเหรอคะว่านายจับได้เลยเหรอหรือต้องใส่ถุงมือไหมใส่อะไรกันไหม

ไม่กล้าถามครับเพราะถามเขาก็จะด่าครับประมาณว่าเขาใช้อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ
ทำไมอะ ไม่แต่ว่ามันมันสายไฟมันก็หวาดเสียวอยู่แล้วนะเอ ไม่มีใครถามเขาก่อนเหรอจ๊ะว่า
พี่ให้จับเลยเหรอนายจะให้จับเลยเหรออืม

ทำไมอะนายดุเหรอคะหรือไง
ก็คือเขาเป็นคนใจร้อนครับคือดุด้วยครับ
ดุนี่แค่ด่าเฉยหรือว่ายังไง
ก็บางทีเขาก็ใช้อารมณ์บางทีก็ชอบเอาอาวุธปืนมาขู่ประมาณนั้นครับ
อาวุธปืนขู่แปลว่าอะไรคะยังไงก็เอ่ยทำยังไงถึงเรียกว่าเอาอาวุธปืนมาขู่
สมมุติถ้าของเสียหายคือข้าวของเขาเสียหายเขาชอบแบบเอาปืนมาขู่พูดอย่างนี้พูดอย่างนั้นนะครับ
เอาปืนมาขู่เนี่ยคือแค่ถือให้เห็นหรือว่า

ไม่เคยเอาปืนมาชี้หน้าชี้ตัวใช่ไหม
ไม่ครับไม่ อ่าไม่เคยมาขู่
ไม่เคยยิงขึ้นฟ้าใช่ไหม ไม่เคยครับ
คือเหมือนกับเหน็บมาให้เห็นที่เอวหรือว่าถือมาให้เห็นที่มือคะ
ที่มือครับถือมา อ่าอ้าวทำแบบนี้บ่อยไหมคะ
ก็เป็นบางครั้งครับ ตอนนั้นตอนนั้นเราทำอะไรอะ
ทำไมนายเขาถึงต้องเอาปืนออกมาด้วยอะ ก็คือข้าวของเขาเสียหายครับ
ประมาณนั้น ที่เสียหายคือยังไงคะเออย่างอย่างอย่างครั้งที่เราจำได้ตอนนั้นมีอะไรเสียหายเยอะเหรอคะ
ก็รถรถเข็นหรือรถอะไรอย่างนี้ครับผมค่อยจำไม่ค่อยได้ครับ
เอทำงานอยู่กับที่บริษัทนี้มากี่ปีแล้วคะ
ก็ทำได้มาสี่เดือนครับ สี่เดือนทำเป็นครั้งแรกเหรอ
ทำครั้งแรกครับ อ่าเอ๊ะเวลาไปไหนไปกันเนี่ยคือนายกับเลขาเขาไปกับพนักงานทุกครั้งไหมคะ
ไปไปทุกครั้งครับ อ่า เอทำงานมาสี่เดือน เราอายุสิบหกตามข่าวป่ะคะเอ
ก็สิบหกครับ นายจ้างรู้ไหมว่าเราอายุสิบหก ก็รู้นะครับ
แล้วเขาเขาดูบัตรประชาชนเหรอคะหรือยังไง ก็ดูบัตรประชาชนครับ
เขาให้ทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะเที่ยงครับแต่เที่ยง
เลิกงานถึงห้าทุ่มครับ เลิกงานห้าทุ่มเหรอ พักกินข้าวพักกินข้าวไหม
ถ้าถ้าพักก็กินประมาณสี่โมงกว่าครับ อะพักมื้อเดียวเหรอจ๊ะ ครับ
ก็คือให้กินข้าวกลางวันก่อนใช่ไหมแล้วก็เริ่มงานเที่ยง
แล้วก็กินข้าวเย็นแล้วก็ไปถึงดึกใช่ไหมคะ ครับผม
ทีนี้วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตอนที่เกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ย
รู้สึกตัวไหมหรือว่าเราไปรู้สึกตัวที่โรงพยาบาลคะ
รู้สึกตัวที่โรงพยาบาลครับ อ่า เจ็บตรงไหนบ้างตอนนั้น
ก็เจ็บตรงหัวแล้วก็แขนแล้วก็ลำตัวครับ อ่าแล้วเอนานไหมกว่าที่เอจะรู้ว่าพี่
พี่อีกคนนึงเขาเขาไม่อยู่แล้วอะจ้ะ ก็มีคนมาบอกครับ
ตอนที่ผมกำลังประมาณว่าเริ่มดีขึ้นแล้วครับ อ๋อ ทางครอบครัวเอหรือว่า
ญาติญาติเนี่ยนะคะได้รับโทรศัพท์จากเลขาหรือว่าตัวนายบ้างไหมคะ
ก็ทางเพื่อนผมโทรไปครับ อืมเขาว่าไงบ้างคะ
เขาบอกว่าผมโดนไฟช็อตคือ บอกแค่นั้นผมก็ไม่รู้แล้วว่าเขาจะพูดอะไรอีก
ทางทางบ้านเอเนี่ยใครเป็นคนติดต่อกับนายจ้างได้บ้างคะ
พ่อแม่หรือญาติคนไหนคะ ก็ทางผมไม่ได้ไปติดต่อนะครับ
คือมีแต่ทางครอบครัวพี่เบิร์ตนะครับ อ่า ทีนี้เอตอนนี้เนี่ย
เท่ากับว่าเอได้ได้รับความช่วยเหลืออะไรจากนายจ้างมาแล้วบ้างหลังจากเกิดเหตุคะ
เขาจ่ายแค่ค่าโรงพยาบาลให้ผมครับ เท่าไหร่คะ ประมาณหมื่นนึงครับ
แล้วเคยมีใครได้พูดอะไรยังไงแล้วเขาบอกไหมว่าเขาจะช่วยเราเท่าไหร่
เราบาดเจ็บแบบนี้ ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ เขามีเขามีลูกจ้างกี่คนคะ
เท่าที่เอจำได้เท่าที่เอเห็น ก็มีทั้งหมดแปดคนนะครับ
รวมเราด้วยใช่ไหมครับก็คือมีมีคนที่เนี่ยที่ไปเนี่ยไปช่วยกันยก
ช่วยกัน ทำเนี่ยทั้งหมดแปดคนเนาะยังไม่รวมตัวเขาไม่รวมเลขาเขาใช่ไหม
ครับ อ่าเอาอย่างนี้ค่ะเอเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทางรายการจะได้คุยกับ
คุณปวีนานะคะยังไงขอบคุณเอมากเลยนะแล้วก็
ก็เป็นโชคดีในโชคร้ายนะยังไงเรารอดชีวิตมาแต่ว่าก็ยังเจ็บเนอะ
ยังไงเป็นกำลังใจให้ก่อนนะ จ้าสวัสดีค่ะ อ่า ครับผม สวัสดีครับ
อายุยังน้อยอยู่นะคะอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่อาจจะต้องมีการตรวจสอบนะคะ
ด้วยวัยของเขาแล้วก็ชั่วโมงการทำงานแล้วก็ลักษณะของงานนะคะ
เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณปวีนาหงษกุลค่ะ
เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier คุณผู้ชมคะ
ตามความคืบหน้าล่าสุดนะคะกับคุณปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะคะ

สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญ ค่ะ
ปวีนาค่ะคำถามใหญ่เลยก็คือว่าณตอนนี้เนี่ย
คดีหรือว่าการเยียวยาไปถึงไหนแล้วคะ
ค่ะตั้งแต่คุณแม่นะคะเขาพาลูกชายอายุสิบหกปีนะคะ
กับคุณแม่อีกท่านหนึ่งที่ลูกเสียชีวิตมาพบที่มูลนิธิ
ค่ะ เรียนก็ประสานท่านอธิบดีอภิญญานะคะอธิบดีกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะคะ
โทรศัพท์ไปหาท่านแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ย
ไปพบเลยนะคะนัดไปพบก็เอา ครอบครัวทั้งสองครอบครัวเนี้ยนะคะ
ไปไปร้องเรียนอยู่ที่กระทรวงแรงงานนะคะ
อธิบดีอภิญญาท่านก็มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ชำนาญการมารับเรื่องนะคะ
โดยก็จะเรียกค่าแรงที่นายจ้างยังไม่ได้จ่าย
หรือจ่ายยังไม่ครบนะครับประเด็นที่หนึ่งนะอันที่สองก็คือในเรื่องของประกันสังคม
ท่านก็ให้ฝ่ายประกันสังคมมาคุยด้วย
แล้วก็จะเรียกนายจ้างเนี่ยมาขึ้นทะเบียนประกันตนนะฮะ
เพื่อให้คนทั้งสองคนได้มี เงินช่วยเหลือในด้านประกันสังคม
เพราะว่าในจ้างไม่เคยทำประกันสังคมเลยนะคะของนั้นนะคะอ่า
ก็คือดิฉันก็ประสานกับท่านผู้การผู้บังคับการชื่อสุกฤตนะคะท่านผู้การของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะคะ แล้วก็ท่านผู้กำกับอิทธินะคะซึ่งเป็นสภ.ค่ะ พยุหคีรีนะคะ ก็ขอให้เร่งดำเนินคดีนะคะตามกระบวนการยุติธรรม ค่ะ
เป็นธรรมด้วยเพราะว่าน้องผู้ชายที่อายุสิบหกเนี่ยต้องสอบสหวิชาชีพนะคะ
ก็ยังไม่ได้สอบสหวิชาชีพแต่ว่าตำรวจเขาก็
ก็มีสอบปากคำไปบ้านแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าน้องเนี่ยอายุสิบหกนี่ยังไม่ได้สอบเนี่ยก็ประสานทั้งท่านผู้การ
เราประสานทั้งภูมิกับอีกทีด้วยก็
ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะตามอีกทีว่าวันไหนนี่จะสอบสหวิชาชีพ
เราก็จะให้เจ้าที่มูลนิธิเนี่ยพาไปเลยนะคะ
ตอนนี้น้องทุกคนเนี่ยครอบครัวทุกคนอยู่ปราจีนบุรีค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยเขาเป็นคนปราจีนบุรี
เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะเดินทางมันเรื่องมันที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นที่นครสวรรค์ ค่ะ
ก็ต้องเดินทางไปที่นั่นแต่ทางมูลนิธิปวีนาเราก็จะ
อำนวยความสะดวกให้ก็คือจะมีรถนะฮะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ค่ะ
คุณปวีนาขอสั้นนิดเดียวคือจนถึงตอนนี้ที่ทางมูลนิธิรับเรื่องเสร็จแล้ว
จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีสัญญาณว่าจะมีอะไรสะดุดติดขัดหรือว่าเป็นปัญหาใช่ไหมคะ
ก็ไม่ไม่น่าจะมีแต่ว่าทางตำรวจคือ
คือถ้าแรงงานกระทรวงแรงงานเนี่ยคิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าเด็กนี้เขาคือเด็กแล้วเจ้าหน้าที่ทุกคนก็คือคนทำงานพนักงาน
เขาในฐานะเขาเป็นลูกนายจ้างเขาจะต้องดำเนินการให้
เพราะฉะนั้นกระทรวงแรงงานก็จะต้องเร่งดำเนินการคือไปเรียกเรียกนายจ้างไปแล้วก็ไปตกลง
อันนี้ชัดเจนนะคะแต่สำหรับในเรื่องของตำรวจเนี่ย
เรียนก็บอกว่าต้องให้ความเป็นธรรมเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยคือเด็กอายุสิบหกเนี่ย
รถมันติดใช่ไหมติดสายไฟนะฮะแล้วก็นายจ้างเนี่ยเป็นคนเรียกสี่ห้าคนเนี่ยขึ้นไปข้างบน
อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่
ก็ตำรวจก็ต้องตอบกันแล้วว่ามันเป็นยังไง
นะคะตรงนั้นมันก็ใครเป็นพยานหลักฐานอะไรกันอย่างเงี้ย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนเจ็บก็ยังนอนอยู่โรงพยาบาลคนหนึ่ง

แล้วก็อีกสองคนนี้ก็ออกมาแล้ว
น้องอายุสิบหกก็เจ็บเหมือนกันแต่

เดี๋ยวเราประสานกับทางมูลนิธิอีกทีหนึ่งนะคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณผู้วิวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กับรายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ